มาเข้าใกล้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้วนะฮะ
ช่วงนี้ก็มีการปราศัยหาเสียงกันอย่างเข้มข้นเหมือนกัน
คุณอุ้งอิ๊งนะคุณนะเก้าเดือนแล้วอะ
จะขอขึ้นเวทีสุดท้ายแล้วลาคลอดแล้วใช่ไหม
จะขอลาคลอดแล้วนะฮะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
นี่ครับว่าที่คุณแม่สุดสตรองนะคุณนะ จริง
นางสาวแพทองทานชินวัฒน์หรือว่าอุ้งอิ๊งฮะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
อุ้มท้องเก้าเดือนขึ้นเวทีประสัยที่ตลาดโอโซนเขตดอนเมืองนะฮะ
ซึ่งถือว่าจะเป็นเวทีสุดท้ายก่อนจะลาคลอดในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ
โดยมีนายปิดกสุขสวัสดิ์สามีมาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างเวทีตรงนี้นะฮะ

ใช่ระวังนะ ค่อยระวังฮะช่วยกันจับหน่อยนะฮะ นะครับ
คุณอุ้งอิ๊งมีสีหน้ายิ้มแย้มขึ้นปราศัยชูนโยบายแก้ปัญหาปากท้อง
พร้อมให้คำมั่นบอกว่าหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะทำทุกนโยบายให้สำเร็จในเร็ววันนั้นฮะ
พร้อมย้ำนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกใหญ่ต้องร่วมกัน

ปิดสวิตช์ไฟประหยัดพลังงานไม่ใช่ ปิดสวิตช์สวและสามปด้วยนะฮะ ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
เป็นลมค่ะ แต่พี่น้องมาเยอะขนาดนี้ แรงมาเต็ม
เลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เราจะไม่สามารถแบ่งใจไปให้คนอื่นได้
เพราะอะไรคะพี่น้อง เพราะเราต้องการที่จะปิดสวิตช์สว.

นี่ฮะต้องปิดสวิตช์สวและสาม ปนะ ฮะ ต่อสู้กับ
ส่วนด้านล่างเวทีคุณอุ้งอิ๊งลงมานะครับ
แล้วก็มีคุณเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์ย้ำชัดตรงกันเลย

พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย์อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะงั้นลุงลุงประวิทย์เลยละกันค่ะลุงป้อมมาดูกันหน่อยค่ะ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่าน มาโอ้ โอ้โหนี่
อันนี้จับมือ จับมือพ่อค้าแม่ค้าและคนกินก๋วยเตี๋ยว
นี่ไปที่เยาวราชนะก็ทักทายพี่น้องประชาชน
ก็สวมเสื้อคุณดูสิลายอะไร ลายสะดุดตาของจิมทอมสันเป็นแบรนด์คนไทยเนี่ยแหละค่ะ
คอลเลคชั่นผ้าพิมพ์ลายแรงบันดาลใจจากบ้านจิมนั่นเองนะคะ
ก็มีคนมาขอถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าลุงป้อมลุงป้อมเป็นนายกคนที่สามสิบนะครับ
ลุงป้อมบอกกับ เอฟ ซี บอกว่าอ้าวถ้าอยากให้เป็นน่ะไปลงคะแนนกันในวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาด้วยนะ
นี่ส่วนภาพนี้ไม่ค่อยมีคนได้เคยเห็นนะ
กินก๋วยเตี๋ยวแบบบรรยากาศเป็นกันเองนะ
ใช่ค่ะร้านดังลิ้มเหล่าโงนะคะก็สั่งเส้นเล็กน้ำเมนูโปรดสั่งมาทานกับหมูสะเต๊ะ
ก็ถามเรื่องเรื่องแก๊สเหมือนกันว่าแก๊สถังเท่าไหร่
นี่มาลงพื้นที่ที่เยาวราชก็ถามเหมือนกันนะว่าแก๊สถังเท่าไหร่

ลุงช่วยแก้ปัญหาเรื่องราคาใช่ไหม?

เก็บข้อมูลก่อนแล้วถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลเนี่ย

แล้วก็จะได้รู้ด้วยไงว่าความรู้สึกพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไง
เจ้าของร้านบอกว่าเอาจริงนะบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ
แวะมากินก๋วยเตี๋ยวเวลาที่ท่านว่างเนี่ย
ท่านก็จะมากับเพื่อนมากับลูกน้องคนสนิทแบบนี้นะคะ